คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่เกิดขึ้นที่มีนบุรี
ตอนนี้ตำรวจสนมีนบุรีเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อติดตามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งปลาระเบิด
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนประชาร่วมใจนะครับ
แล้วก็ทำให้กระสุนไปถูกเด็กชายวัย สิบสี่ ปีจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่ถูกกระสุนปืนยิงถากบริเวณเอวขวาสองแผล
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากซอยประชาร่วมใจ ห้าสิบสองทับหนึ่ง ย่านมินบุรี
หลังเกิดเหตุตำรวจสนมีนบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ก็เร่งนำตัวของเด็กชายวัย สิบสี่ ปีคนนี้ ส่งโรงพยาบาลนพรัตน์อย่างเร่งด่วนนะครับ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเวลาตีหนึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
จากการสอบถามเด็กชายวัย สิบสี่ ปีก็บอกว่าตัวเขาเองและกลุ่มเพื่อนกำลังจะออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
จากนั้นมีรถจักรยานยนต์ประมาณ สามถึงสี่ คัน
โดยแต่ละคันเนี่ยซ้อนกันมาสามคนขี่เข้ามาหากลุ่มเขานะครับ
โดยก่อนจะใช้ปืนยิงเข้ามาที่ตัวเขา แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปทันที
โดยเด็กชายวัย สิบสี่ ปียืนยันนะครับว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุดังกล่าว
ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะบาดหมางกันมาก่อน
ขณะที่เพื่อนของผู้บาดเจ็บเพื่อนของเด็กชายวัยสิบสี่ปีบอกนะครับว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นวัยรุ่นชายขี่รถจักรยานยนต์มาวนดูกลุ่มของตัวเขาเอง
ที่อยู่บริเวณปากซอยประชาร่วมใจ ห้าสิบสองทับหนึ่ง

ตัวน้องเขาก็เห็นว่าผิดสังเกตแล้วนะ
แต่จากนั้นไม่นานนะครับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นขี่รถจักรยานยนต์

ก่อนที่จะใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่
เด็กชายวัยสิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บแล้วครับ
ซึ่งขณะนั้นในกลุ่มตกใจมาก
วิ่งเข้าไปหลบในซอยกันแบบโอ้โหจ้าละวันเลยนะฮะ
ก่อนจะรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือ
ทั้งนี้ก็ยืนยันว่ากลุ่มของตัวเขาเอง
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
คาดว่าน่าจะเป็นการยิงผิดฝาผิดตัวหรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้นะครับพนักงานสอบสวนสนมีนบุรี
ก็ได้ลงพื้นที่ในการสอบปากคำพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ผู้ที่พบเห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงทุกคนในกลุ่มของผู้บาดเจ็บด้วยนะครับ
หลังจากนี้จะทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณโดยรอบพื้นที่นะฮะเพื่อหาตัวกลุ่มคนร้ายต่อไปนะครับ